วันหยุดที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายที่นะฮะนี่

พายุถล่มสองอำเภอที่จังหวัดเชียงราย

อันนี้เกิดขึ้นที่แม่เมาะจังหวัดลำปาง

เกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะฮะ
เป็นฝนตกหนัก

ในหลายหมู่บ้านของตำบลบ้านดู่

ก็ลูกเห็บตกแบบนี้ส่งผลให้หลังคาบ้านเรือน
แล้วก็โรงรถเสียหายจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะ
ขณะที่ต้นไม้ก็หักโค้นล้ม
และป้ายโฆษณาก็ล้มระเนรนาศ
จากความแรงของลมนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ออกเร่งสำรวจ
และให้การช่วยเหลือโดยด่วนครับ
อกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าแรงสูง

ส่วนในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์และอำเภอเทิง
ก็มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเช่นกัน

แต่กระแสไฟฟ้าในพื้นที่ตรงนี้นัดดับนะครับ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ไข
ให้ใช้การได้ตามปกติแล้วครับ
แต่ดูสิชาวบ้านก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
แล้วมันเม็ดใหญ่นะลงมา

และหลังคาบ้านก็ถูกพายุพัดได้รับความเสียหายด้วย

และบ้านชัยอุดมหมู่ที่แปดในตำบลหนองพอก
มีบ้านเรือนถูกลมพายุพัดหลังคาเนี่ยปลิวว่อนเลยค่ะ
ได้รับความเสียหายไปกว่ายี่สิบหลัง
ขณะที่ชาวบ้านผู้ประสบภัยก็ต้องช่วยกันตัดต้นไม้
แล้วก็ขนย้ายสิ่งของกันแบบจ้าละวันเลยพร้อม
ต้องแจ้งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
เพื่อเร่งขอความช่วยเหลือโดยด่วนค่ะ
ครับส่วนที่ศรีราชาที่ชนบุรี

ดูสิเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

นี่คือภาพสักครู่ที่เป็นแผ่นสีเขียวที่เปิดหลังคานะคะ

ชาวบ้านตกอกตกใจหมดเลยนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
หลังจากเกิดพายุงวงช้างพัดถล่มบ้านเรือน
พังเสียหายกว่าแปดสิบหลังในพื้นที่หมู่หนึ่ง
หมู่สองหมู่หกและหมู่สิบที่ตำบลบางพระนะครับ
โดยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ย
พร้อมรูปถ่ายสภาพความเสียหายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดู
ซึ่งนอกจากรูปถ่ายแล้วเมื่อสักครู่เอาคลิปออกมาดูด้วย
โดยชาวบ้านที่ไม่มีที่พักอาศัยทางอบตบางพระ

ในวันนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ซ่อมแซมบ้านเรือนให้บางส่วนนะครับ
ก็มีผู้เท่าผู้แก่ที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นี่มา
ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต

จากนั้นมีเสียงฟ้าผ่าตามมาด้วยพายุหมุนขนาดใหญ่
ถล่มอยู่นานกว่า ห้า นาที
หอบเอาหลังคงหลังคาบ้านหายไปทั้งหลัง
เนี่ยแล้วก็เป็นดังที่คลิปเมื่อกี้

ผู้เท่าผู้แก่บอกไม่เคยเจอเลยแบบนี้

ไปดูที่จังหวัดลำปางกันนะฮะ

เกิดเหตุดินเหมืองแม่เมาะสไลด์ทับถนน
เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
บริเวณจุดทิ้งดินในพื้นที่เหมือง
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่อำเภอแม่เมาะ

แล้วก็ดินสไลด์เป็นแนวยาวกว่า๑กิโลเมตร
ทับถนนสายแม่เมาะบ้านดง
ก็ส่งผลให้ถนนซุดตัวตามไปด้วย
คอสะพานขาดและเสาไฟฟ้าคอนกรีตเนี่ย
ล้มหลายสิบต้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณที่ทิ้งดินด้านตะวันตกของเหมืองแม่เมาะ
พื้นที่หมู่หกที่ตำบลแม่เมาะ
ก็เสาไฟฟ้าแรงสูงห้าต้น

พานลำเลียงดินบางส่วนของเหมืองแม่เมาะได้รับความเสียหาย
แล้วก็เส้นทางสัญจรบริเวณถนนเรียบคลองส่งน้ำไม่สามารถใช้งานได้บางส่วน
ความยาวของจุดที่ดินสไลด์ประมาณ๑กิโลเมตร
ทิศทางการสไลด์เข้ามาทางเหมือง
ส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
แต่คาดว่าน่าจะคล้ายกับเหตุการณ์ดินเคลื่อนตัว
ระหว่างชั้นดินเก่ากับชั้นดินใหม่
เหมือนในช่วงหน้าฝนที่เคยเกิดมา
ตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ
อันนี้ทางด้านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
แห่งประเทศไทยและคณะได้ร่วมกันแถลงข่าว
ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าไม่ส่งผลกระทบนะ
ต่อการผลิตไฟฟ้าของภาคเหนือก็ยังสามารถ
จ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติด้วยนะครับ